กลับมาที่กรุงเทพนะคะถนนเข้าสารคือ
ยิ่งค่ำยิ่งสนุกยิ่งค่ำคนยิ่งเยอะ

ถนนเข้าสารทั้งคนไทยชาวต่างชาติมาเล่นน้ำสงกรานกันเยอะเลยนะคะ
อย่างที่บอกเราเลือกผู้สื่อข่าวให้เหมาะกับสถานที่
คิดอยู่นาน ก็ต้องคนนี้
คุณแจ๊กกะรีนนะคะติดตามการรายงาน
สดจากคุณแจ๊กกะรีนนะคะ สดมาจากถนนข้าวสารค่ะ ประชาชนและนักท่องเที่ยวมากกว่าพันชีวิตต่างหลั่งไหลมารวมตัวกันที่ถนนข้าวสาร
อย่างบรรยากาศที่เห็นด้านหลังเนี่ยคุณผู้ชมคนเยอะมากจริงนะคะ
เลยทำให้บรรยากาศนะคะตลอดทั้งวัน
ตั้งแต่กลางวันนะคะจนถึงช่วงค่ำค่ะ

แล้วก็โอ้โหสองฝั่งเต็มไปหมดนะคะ
เล่นน้ำชุ่มฉ่ำสุดไปเลยล่ะค่ะ
ค่ะซึ่งจะบอกว่าบรรยากาศนะคะ
กลับไปตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ

รับซัมเมอร์พร้อมกับการฉีดน้ำเล่นอย่างสนุกสุดเหวี่ยง
ซึ่งตลอดสองข้างทางของถนนเข้าสาร
จากจะมีร้านอาหารในพื้นที่เปิดให้บริการแล้ว
ยังมีพ่อค้าแม่ขายมาขายอาหารและของว่างกันหลายเจ้า
รวมไปถึงร้านขายปืนฉีดน้ำที่มีหลากหลายราคา
ที่สำคัญมีร้านขายน้ำที่ตั้งเรียงรายตลอดถนน
ส่วนใหญ่จำหน่ายในราคาแค่ ห้า บาทเท่านั้นแหละค่ะ ทำไมถึงเลือกมาเดินข้าวสาร ก็ อยากแต่งชุดไทยมา ที่ข้าวสาร เออรู้ไหมว่าที่นี่เขารณรงค์ให้แบบใส่ชุดไทยอะไร เออแต่ทำไมปีนี้ถึงอยากใส่ชุดไทยอะ ไม่รู้ค่ะ ก็อยากเป็นแม่การะเกดก็ตามหาพี่หมื่น ยังเลย แล้วเป็นไงเจอหรือยัง เออพอเราใส่ชุดไทยมาอย่างนี้รู้ว่าความรู้สึก
สำหรับการดูแลความเรียบร้อยของเจ้าหน้าที่วันนี้

ว่าภาพรวมเป็นไปด้วยดี

การดูแลสิ่งของส่วนตัวสำหรับการ

ที่ถนนข้าวสารด้วยค่ะ

ในเสื้อนะครับนะครับพอใส่

นะครับพอไม่เห็นปุ๊บ

ที่กันน้ำเนี่ย ก็ขอให้เอาไว้ข้าง
ในนะครับซึ่งขณะนี้เรา

ห้าจุดเราจะไม่อนุญาตให้พกคัต

ในการกรีดกระเป๋าหรือว่า มา
ตัดนะครับ

ที่เป็นไฮไลท์ค่ะสูงที่สุด

นี่ค่ะแหมเรามีนัก

แจ๊กกะลีน from ไทยรัฐทีวี.
ที่สนชนะสงครามเปิดเพิ่ม
ที่สนชนะสงครามเปิดเพิ่ม
ที่สนชนะสงครามเปิดเพิ่ม
ที่สนชนะสงครามเปิดเพิ่ม

ที่สนชนะสงครามเปิดเพิ่ม
Enjoy it so much. สนุกมาก And you? You
ที่สนชนะสงครามเปิดเพิ่ม

เอาเป็นว่าแปล

You gonna come here? อ่าใช่ใช่.
ที่สนชนะสงครามเปิดเพิ่ม
ที่สนชนะสงครามเปิดเพิ่ม
Not yet. Not yet. โสดค่ะคุณผู้ชมแล้ว

ที่สนชนะสงครามเปิดเพิ่ม

ที่ สิบห้า เมษายน Yeah, I love.
ที่สนชนะสงครามเปิดเพิ่ม
That for me? Yeah, why not? คุณผู้ชมไปแล้วล่ะค่ะ สนุกจริงๆ What?
ขอบคุณขอบคุณคุณแจ๊กกะรีนเห็นไหม

บ้างเนี่ย I love you.
มีแฟนหรือยังเดี๋ยวพรุ่งนี้มา
ใหม่นัดกัน แหมคุณจักรีนนี่นะก็สนุกสนานค่ะก็ต้องแบบแหมต้อนรับนักท่องเที่ยวเนาะ ครับขอ